ถั่วมีสามถุงพิซซ่าชิโอเม็ดมะม่วงอบเกลือและมิกนัทสามสิบกรัมจงหาให้เจอ
ทัวร์จากนัดวอเกอร์อะไรถูกสุด อะตอบมาหรือวิเคราะห์ก็ได้
คะ เป๊กหรือว่าพูดเอาเหอะ
อันนี้ตัดออกเพราะว่ามีหลายถั่ว

และจะตอบว่าอะไรที่เป็นถั่วที่ถูกที่สุดคะ
หนูตอบหมายเลขหนึ่งค่ะ
โอเค งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันแรกนี่เลยค่ะ
พิตาชิโออบเกลือนะคะน้ำหนักสามสิบห้ากรัม
เป็นถั่วที่นับตังค์เลือกราคาตั้งต้น กับสินค้าชิ้นแรกอยู่ที่ ถูกที่สุด

และเป๊กจะเฉลยที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือสามสิบห้ากรัมเท่ากัน

สามสิบแพงมาแล้วเฮ้ย เอ้ย เอ้า

อ่า โอเค ราคาต้องแพงกว่ายี่สิบแปดบาท
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ผ่านข้อห้ามมาแล้วตอนนี้นับตังค์รับแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท

กับ สามหมื่นห้าพัน ข้อนี้ตั้งใจฟังให้ดี

และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
บอกเลยว่าใครไม่ซ่าแต่เกี่ยวซ่า
เกี้ยวซ่าญี่ปุ่นสำเร็จรูปไส้หมูสิบสองชิ้น
เกี้ยวซ่าญี่ปุ่นสำเร็จรูปไส้หมูซอสยากินิคุสิบสองชิ้น
และอันสุดท้ายเกี้ยวซ่าญี่ปุ่นสำเร็จรูป
ไส้กุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งสิบสองชิ้น
มา มีไส้กุ้งไส้หมู
ใช่ถ้าทายผิดไส้แตก

นี่คือ คำถาม ข้อที่หก ค่ะ มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท ทำไมข้อนี้มันโหด จัง
เกี้ยวสาทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคา ถูกที่สุด

จะมีไส้หมูแล้วถ้าถ่ายไม่ถูกบอกไส้แตก
แล้วคุณก็จะต้องไม่ได้เงินเดินไส้กิวกลับบ้านอีก
พอไส้กิ่วปุ๊บสักพักรู้สึกเศร้า
ไส้แห้ง
สีดีพี่จะไม่รบกวนนับตังค์นะ

ตัดพี่ ตัดนี้อันนี้ออกก่อน อันแรก แล้วก็สองอันเนี้ยหนูว่าไม่ใช่ดิ มีซากุระ
คำตอบของ หนูก็คือเบอร์หนึ่งค่ะโอเค
โอเค ดูซิว่าเบอร์หนึ่งจะทำให้เบอร์ไปหมดไหม
เอาล่ะนับตังค์เลือกเกี้ยวซ่าญี่ปุ่นสำเร็จรูปไส้หมูนะคะ
ตอนนี้หัวใจเต้นแรงยัง มากเลยค่ะ
หัวใจเต้นเป็นเสียงอะไรตูมตามตูมตามตูมตาม
และเกี้ยวซ่าญี่ปุ่น ราคาอยู่ที่

โอเค เมื่อกี้พี่เฉลยอันที่นับตังค์เลือกแล้ว

ใช่พี่บินมาเลยนะข้ามมาเลยข้ามทวีปมา
และเกี้ยวซ่าสำเร็จรูปไส้กุ้งที่นับตังค์ไม่ได้เลือกต้องแพงกว่า๑๐๙บาท

แพงกว่าไหม แพง แพง
ว่าเฮ้ย

เป็นไงเป็นไงใจชื้นขึ้นมาบ้างไหมใจชื้น
อันนี้จะต้องแพงกว่า๑๐๙บาท

ตายแล้วหนูแน่ อะไร

พูดถึงแม่แล้วว่าไงว่าไงคุยกับแม่เลย
สมมุติแม่ดูอยู่ที่บ้านมีทีวีไหม?

แก้ไขราคาให้หนู แก้ไขราคา เฮ้ย

และราคาที่แม่ซื้อแก้แล้ว

โอ้มันร้านขายเครื่องเสียงใหม่หมดแล้วน่ะ

แม่ซื้ออย่างนี้เลย เหรอ นี่แม่แม่ซื้อยังออกไม่พ้น

และราคาเกี้ยวซ่าญี่ปุ่นที่นับตังค์ไม่ได้เลือก

งกว่าแพงกว่า แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงเฮ้ยเลขเลขอะไรเลขอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เก้าเก้าเก้า ถ้าเก้าสิบเก้าบาย ถ้าร้อยสิบ มีศูนย์
และราคาอยู่ที่ โอ้แบงค์ไว
หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยสิบเก้า ไอ้ยะ เขียวซ้าย

ค่ะ เจ๋ง

ตอนนี้นับตังค์สะสมแล้ว สามหมื่นห้าพัน บาท เฮ้ยเธอ เธอเก่งนะ เธอตอนนี้มี สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหม โอเค มีแต่คนเก่งๆนะ ข้อต่อไป ห้าหมื่น สามหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น แต่ถ้าจะอยากได้ ห้าหมื่นก็ต้องไปต่อ เงินมันก็
แล้วถ้าเขาไม่ไปต่อล่ะ ไม่ไปต่อ สามหมื่นห้าพันก็ใจดีให้ครึ่งหนึ่ง
๗๕๐๐บาทแชร์ค่ะเอาแบบชัดเจน

นี่คือยึด
นี่คือยึด
โอ้โฮ

อะใจอะใจอะ มือ หยุด โอ้ย เพราะว่า เพราะว่าหนูอะหนูบนมาหกข้อไง
บนมาหกข้อ

แต่พอวันนี้มารู้รู้ว่ามีแปดข้อก็เลยแบบ

จะได้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไปแล้ว ค่ะ

นี่นะผมช่วยอะไรมากได้
แต่ว่าผมมีกำลังใจให้เขาแค่นั้นเอง วันนี้ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับคุณพี่ครับขอบคุณครับครับ คุณนับตังเลือกที่จะหยุด
ว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทกลับบ้านแบบสวยๆและเมื่อคนเก่าไปคนใหม่ก็
ต้องมาช่วงหน้าสาวสาวห้ามพลาดเพราะเขามีดีกรีเป็นถึง
พระเอกหนุ่มหล่อจะเป็นใครพักสักครู่เดียวครับ